แต่ว่าเรื่องราวหรือว่าความเคลื่อนไหวของเสียเต้ยก็

เมื่อวานนี้ญาติเนี่ยไปเก็บอัฐิเสียเต้ยนะครับ
แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่วนเรื่องพินัยกรรมที่หลายคนจับจ้องว่า
จะมีไหมเขียนไว้ว่ายังไงให้ใครบ้างทรัพย์สมบัตินะครับ
ญาติญาติบอกว่ายังไม่รีบไม่รีบเปิด
แต่เจ๊อ๋อสิเจ๊อ๋ออดีตภรรยาเนี่ย
แม้ว่าไม่ได้มาร่วมงานด้วยนะ
แต่ว่าลอตเตอรี่ยังไม่ออกใช่ไหม
แต่เธอดวงเฮงอะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะครับ ทำไมฮะ ครับ
นายสนองสุรรณกุลพี่ชายของนายสมภารสุรรณกุล

ไปเก็บอัฐิที่เมนวัดเทพสถิตนิมิตมงคล
อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี
โดยนางสาววัลลีปัญญาสัยหรือเจ๊อ๋อ
เต้ยและน้องนิวเวียอายุห้าขวบลูกสาวบุญธรรมของเสียเต้ยครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มาร่วมงาน ญาตินำเท่ากระดูกของเสียเต้ยมาใส่โกศสีทองตั้งไว้ที่ปราสาทพึ่งนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เสียเต้ย
จากนั้นนำอัฐิไปบรรจุที่บริเวณซุ้มประตูวัด
แล้วก็นิมนต์พระเก้ารูปนะครับมาทำพิธีที่บ้านเสียเต้ย
นางระยองคลื่นแก้วคนนี้เป็นพี่สาวของเสียเต้ย
เล่าบอกว่า ช่วงเก็บกระดูกของเสียเต้ยอยู่นะน้องคิมน้องคิมอายุห้าขวบเป็นหลานเสียเต้ย ชี้ไปบนท้องฟ้าแล้วบอกว่าปู่เต้ยตรงนั้น ปู่เต้ยอยู่บนฟ้านะฮะห้าขวบ ทำให้ทุก
ที่อยู่ตรงนั้นตกใจขนลุกสู้เลยครับ
คืออีกใจหนึ่งก็คิดว่าอ๋อเสียเต้ยคงขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะครับ
นอกจากนี้ครอบครัวของเสียเต้ยเนี่ยได้จ้างวงดนตรีหมอลำมาแสดงด้วยนะครับ
เพราะว่าเสียเต้ยชอบร้องเพลงมาก
คือถ้าไม่มาเสียชีวิตไปซะก่อนเขามีซิงเกิ้ล
เขาเรียกซิงเกิ้ลมีซิงเกิ้ลออกมาแล้วล่ะนะครับ
ซึ่ง คนอีสานเขาเชื่อกันว่าหลังงานศพเนี่ย
จะต้องจัดงานมหรสบรื่นเริงนะครับตามประเพณีความเชื่อ
ส่วนเรื่องพินัยกรรมพี่ชายเสียเต้ยบอกสั้นบอกว่า
ยังไม่เปิดนะฮะยังไม่เปิดพินัยกรรมรออีกสักระยะไม่ได้เร่งรีบ
ถึงแม้ไม่มีเงินของเสียเต้ยพี่น้องก็อยู่กันแบบเดิม
ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอีกทั้งเสียเต้ยสั่งเสียเอาไว้แล้ว
บอกว่าหากเขาเป็นอะไรไปพี่น้องทุกคนสบาย
เพราะเขาทำพินัยกรรมให้ทุกคนไว้หมดแล้วว่าแบบนั้นนะครับ
ส่วนเจ๊อ๋อไปดูเจ๊อ๋อนะฮะอยู่ที่บ้านทีมข่าวก็ตามไปหาหน่อย
อยากจะคุยกับเจ๊อ๋อสักหน่อยนะฮะ
คือพอไปถึงเนี่ยนะครับ เจ๊อ๋อเนี่ย กำลัง นั่งตัวเนี่ยฮะ ครับ
นั่งตรวจลอตเตอรี่ของงวดที่แล้วอยู่ เจ๊อ๋อบอกว่าเพิ่งว่าง เออ
ตรวจไปตรวจมาตรวจไปตรวจไปเธอมีอาการแบบนี้ครับ
เอ๊ ได้สี่หกสิบห้าใบค่ะสิบห้าใบ

ได้อีกแล้วสองห้าห้าเลขท้ายค่ะ
เลขท้ายสามตัวนะคะสองห้าห้าสิบห้าใบค่ะ
ทำไมดวงดีอย่างนี้ผู้หญิงที่โชคดีมากเลย
เพิ่งมีเวลาเอาหวยมาตรวจ

ดิฉันดวงดีไงคะ ขนาดเพิ่งมีเวลาเอามาตรวจก็เจอเลยอะ
แล้วงวดนี้เราคิดว่าเราจะเสี่ยงโชคอะไรบ้าง
ก็คิดว่าน่าจะลองเสี่ยงดูนะคะ อายุเสี่ยเต้ย
แล้วก็เลขบ้านเลขที่เขาแล้วก็บ้านเลขที่เขาแล้วก็เรียกทะเบียนรถเขา
ถูกซ้ำซากนะเจ๊ ที่พูดแบบนี้อิจฉาไง ครับ
เอออิจฉาผมสรุปให้ฟังอีกทีเจ๊อ๋อก็ถูกเลขท้ายสองตัวสี่หก
ฉบับ สามหมื่น บาทแล้วเลขท้ายสามตัวอีกสองห้า
อีกสิบห้าฉบับหกหมื่นบาทรวมเป็นเงินเก้าหมื่นบาท
แต่ถ้าจะดูลอตเตอรี่ในถุงที่ไม่ถูกเนี่ยเต็มถุงอยู่นะ
บอกว่าดีใจนะครับแล้วก็เพิ่งมีเวลามาว่างนั่งตรวจลอตเตอรี่นี่แหละ
ซึ่งเธอมักจะดวงเฮงอยู่เสมอแล้วก็เรื่องพินัยกรรม
ส่วนทางครอบครัวเสียเต้ยก็บอกว่าเดี๋ยวรอนะฮะเป็นเดือนก็ได้
กว่าจะเปิดพินัยกรรมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ